สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชิสาครับ
ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัด สะบัด คู่ กัด สะบัดข่าว โอ้โห เอา
มาเจอกับพวกเราแบบนี้นะครับความสนุกสนานเนี่ย
รออยู่กับช่วงเวลาดีแบบนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบ

ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังและผอ.ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
บอกว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อจะฉีดวัคซีนโควิด
ให้กับประชาชนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน

แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองรวมกันหนึ่งหมื่นห้าพันคนในช่วงเช้า
เข็มที่สามอีกหนึ่งหมื่นห้าพันคนคือเริ่มตอนสิบเอ็ดโมง
โดยเข็มที่สามเนี่ยค่ะจะฉีดให้กับประชาชนที่เคยลงทะเบียนในการฉีดวัคซีน
เข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองที่ศูนย์บางซื่อช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมมาแล้ว
ส่วนกลุ่มที่ฉีดเพื่อทดสอบระบบในช่วงนั้นนะครับ
ก็มีกลุ่มบุคลากรกระทรวงคมนาคมนะครับ
ไปถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินสำนักงานคณะกรรมการ
กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากศธชและกลุ่มจิตอาสาต่างก็มีจำนวนสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
เพื่อนัดหมายการมาฉีดวัคซีนเข็มที่สามตามลำดับ

คุณหมอบอกเลยนะคะคุณชนะว่าอยู่สวยรอเฉยไม่ต้องทำอะไร
คือต้องบอกให้เข้าใจกันไว้ก่อนบางคนเดี๋ยวจะไปดราม่ากันเรื่องของเข็มที่๓
เพราะเขามองว่าเข็มหนึ่งหรือเข็มที่สองมันยังไม่ครอบคลุมตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
แต่คนที่จะได้รับเข็มที่สามเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขานะ

มันก็ทิ้งระยะเวลาตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมมานานแล้วไง
และเรื่องของสายพันธุ์มันกลายพันธุ์ก็ต้องฉีดใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นด้วย

เรื่องที่ดูต่อไปเนี่ยต้องขบคิดกันแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น

โกละหนอยู่นะมีแบบแกว่งกล้องมันดูแทบจะไม่รู้เรื่องอะค่ะ

ไปแล้วเอาเรื่องนี้มันเป็นยังไงตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ข้อความไลน์นะฮะอย่าลืมส่งมามันเหมือนเป็นกำลังใจที่ชะโลมหัวใจพวกเรา
นะฝนยังไม่ชุ่มฉ่ำเท่าข้อความเลยคุณผู้ชมสแกนคิวอาร์โค้ดแล้วคุยกัน
เพราะตอนนี้มีเรื่องที่ระทึกมาเล่าสู่กันฟัง
ครับเป็นเรื่องราวที่ว่ากันว่าเหล่าบรรดาวัยรุ่นแหมทำไมไม่ไปทำอะไรมันเป็นประโยชน์กว่านี้
ดันยกพวกมาตีกันแบบนี้ครับ

เฮ้ย
เข้าใจนะมีแรงวัยหนุ่มแต่เอาไปไปทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์กว่านี้ดีกว่านะฮะ
น้องครับเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาได้โพสต์เอาไว้นะครับเป็นการแชร์ต่อกันมากเลยทีเดียว
กับคลิปคลิปนี้กลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบกว่าคนอะ
พร้อมอาวุธครบมือเลยนะ ยกพวกมาตีกัน ค่ะ อืม
อยู่ข้างทางตรงเนี้ยฮะเป็นทางระหว่างบ้านคำป่าหลายอำเภอ
ว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลว่านใหญ่ด้วยแล้วดูที่วงกลมไว้นั่นคือปืนนั่นน่ะ
แล้วปืนมันลั่นออกมาด้วย ชาวบ้านนี่ตกใจกลัวนะคะเรื่องนี้
ทีมข่าวต้องไปตามแล้วค่ะไปสอบถามผู้โพสต์นะคะ
ก็ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็หลับนอนกันอยู่ใช่ไหมแต่พอได้ยินเสียงโป้งป้าง
เสียงปืนเสียงทะเลาะกันก็ตกใจตื่นขึ้นมาค่ะครับ
ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นในเกือบยี่สิบคนมาทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน
บางคนก็มีอาวุธมาด้วยคว่างปลาขวดอะไรจนแตกกระจายไปหมดนะคะ เนี่ยฮะเหมือนกับ
มามีมาดวนกันก่อนตัวตัวอย่างเงี้ย
สักพักไม่จบไหนไหนก็มากันแล้วมั้ง โอ้ย
มันไม่ได้ ก็เลยยกพวกตีกันแบบเนี้ย

คือคลิปนี้นะคะภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือคนที่อาศัยอยู่ในบ้านใกล้
เขาแอบถ่ายเห็นไหมใช้มือถือถ่ายไปตามแบบช่องว่าง
แล้วเห็นพอดีเลยอะคุณนะคะ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานค่ะครับ
กันเสร็จสักพักหนึ่งก็แยกย้ายหนีไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครบาดเจ็บสาหัสมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นหรือไม่
หรือว่าเป็นพวกวัยรุ่นต่างถิ่นที่นัดหมายกันมาประลองกำลังทะเลาะวิวาสแบบนี้
ผมบอกไว้แบบนี้แล้วกัน
พี่เตือนนะ ตายฟรีเลยนะกับเหตุการณ์แบบนี้เอาจริง นะไปทำอะไรมันมีประโยชน์กว่านี้ดีกว่า
สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็โดนตรงโดนจับผู้ปกครองเดือดร้อนอีก
ไม่ได้มีอะไรดีกับใครเลยนะคะ
เรื่องนี้อยากจะเตือนภัยกันหน่อยสำหรับใครที่ใช้รถสาธารณะนะคะ
แต่ก็ต้องเตือนอีกแหละว่าไม่ใช่ทุกคันจะมีพฤติกรรมแบบนี้
กรณีนี้หญิงสาวคนนี้เธอไปเจอแท็กซี่คนหนึ่งที่
พูดจาลวนลาม
ชวนมีอะไรกันอย่างนั้นเลยอะ

อะไรนะคะ

ไม่ค่ะไม่รับจ็อบแบบนั้นค่ะ

ขับไปเลยค่ะทำไมลุงพูดแบบนี้คะ

หนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ

ลุงก็ไปหาเมียของลุงสิคะ อ๋อลุงไม่มีเมีย

ปีแล้วตรงนี้ป่ะตลาดนี้ป่ะไม่เป็นไรลุง
โทษนะ ไม่มีเมียก็ไปซื้อกินใครอะมาคุยกับหนูแบบนี้จอดตรงนี้แหละค่ะ อะไร ขอโทษลุงขอโทษ โอ้โห
คือน้ำเสียงของผู้หญิงเขากลัวแล้วเหมือนจะร้องไห้แล้ว

ต่อสองอยู่ในรถแบบนั้นน่ะ
แล้วคนขับเป็นแท็กซี่แล้วพูดลวนลามเธอแบบนั้นน่ะ
จะไปจอดตรงไหนทำไม่ดีไม่ได้หรือเปล่า

จนเธอบอกว่าจอดตรงนี้แหละจะลง
แต่ลุงเองก็คงเห็นท่าไม่ดีก็ขอโทษขอโพยมา
แต่ว่ามันไม่ได้หรอกนะ คือ
แต่เธอน่ะไม่ได้ถ่ายทะเบียนรถแท็กซี่คันนี้เอาไว้

คือจะเอาไปแจ้งความแต่ก็มีหลักฐานอยู่แค่นี้
ทะเบียนรถเลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เอ้าแต่บอกแบบนี้ถ้าไปแจ้งความเนี่ย
ต่างว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยแท็กซี่คันนี้ทะเบียนอะไร
แล้วใครเป็นคนขับกันแน่ในช่วงเวลานั้น หรือว่ามีความผิดไหมในกรณีแบบนี้
แต่ที่แน่คือมันทำให้ผู้โดยสารเนี่ยรู้สึกใจคอไม่ดีแล้วนะคะแล้วต่อไปก็อาจจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยไม่กล้าที่จะขึ้นรถไปอีกด้วยซ้ำอีก
ไปดูเรื่องที่หนักใจของรายเดอร์ส่งอาหารนะครับเขาโพสต์ภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากถูกลูกค้าชักดาบไม่ยอมจ่ายเงินค่าอาหาร
แล้วก็ดูกันไปด้วยเพราะว่าจะได้ฝากเตือนรายเดอร์หลายคนนะครับกับเรื่องนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับจะเห็นว่ารายเดอร์ผู้เสียหายเนี่ย
ถูกหลอกฮะหลอกให้ไปวางของเอาไว้ที่จุดบริการลูกค้าในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านรามอินทาวางเสร็จออกไปเลย
เนี่ยฮะจากนั้นก็มีผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเดินคุยโทรศัพท์หลอกล่อให้รายเดอร์เนี่ยให้เอาเงินค่าของมาไว้อีกที่หนึ่งก่อนที่จะฉวยโอกาสเดินไปหยิบของพร้อมเดินถือของออกไปเลยฮะ
นี่ผู้สื่อข่าวทราบเรื่องนี้ก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะ
คนร้ายเนี่ยลงทะเบียนเข้าระบบโดยใช้เบอร์โทรและข้อมูลของคนอื่น แล้วก็ทำการสั่งอาหารจากร้านอาหารซีฟู้ดรวมแล้วเป็นเงินเก้าร้อยหกสิบบาท อืม อะ
บอกไปแบบนั้น ครับเอาแต่พอผ่านไปสามสิบนาที
เมื่อไหร่จะโอนตัวลูกค้าที่เขามาหลอกเนี่ยอ้างว่าแบตหมดโอนไม่ได้
ก็ให้ขับรถมารับเงินที่โรงพยาบาลซึ่งนัดเอาไว้อีกที่หนึ่งอ่า
สรุปโดนหลอกไปก็ไม่เจอลูกค้าคนนั้นหรอกเพราะเขาหลอกไง
โอ้โหเจ็บใจนะฮะแบบนี้และทางบริษัทเองก็ไม่มีนโยบายรับผิดชอบกรณีแบบนี้
ผมก็ก่อนที่ผมจะขับรถออกไปไปรับเงินสดที่โรงพยาบาลนพรัฐ
ผมก็ทิ้งเบอร์โทรและชื่อผมไว้แล้วก็บอกจุดบริการว่า
อย่าให้ของกับใครเพราะเขายังไม่ได้จ่ายของคือลูกค้ายังไม่ได้จ่ายของประมาณนี้ครับสามสิบ
นาที ผมก็ได้ โทรศัพท์มีคนโทรศัพท์เข้ามาคือโรงพยาบาลสินแพทย์โทรมาบอกว่า
มีคนรับของไปแล้ว ก็ซึ่งผมก็รู้ว่าณตอนนั้นว่าโดนโกงค่าอาหารไปแล้ว
เพราะผมติดต่อลูกค้าก็ไม่ติดแล้วลูกค้าก็ไม่รับไลน์แล้ว
นี่ไงอ้าวแล้วเคสนี้ไม่ได้มีคนเดียว มีอีกคนนะฮะคุณชิสา ค่ะ
เนี่ยฮะผู้เสียหายเขาเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยของเขานะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบสองกันยายน
ตอนนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนี้แหละมาบอกว่าขอสั่งทุเรียนราคาห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เมื่อนัดรับของก็ทำทีเหมือนเดิมเลยแบตหมด
ก่อนที่จะให้สลิปปลอมมาแล้วบอกว่าโอนเงินให้แล้วหนึ่งพันบาท
เขาขู่ไงว่าโอนเงินให้แล้วถ้าไม่ให้ของกับเงินทอนด้วยนะ
เขาหวั่นใจไม่อยากมีปัญหาเขาก็ทอนเงินไปให้สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทกับให้ทุเรียนไปด้วย
รู้อีกทีโดนหลอกเจ็บใจครับแล้วเขารู้สึกท้อมากนะ
เพราะว่าไม่ใช่แค่พวกเขาคนเดียวยังมีอีก
เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็โดนชักดาบเหมือนกันครับ

ผมก็ขับรถตามไปจอดผมก็บอกเขาพี่
เงินยังไม่เข้าเลยผมให้ของพี่ไม่ได้นะเพราะผมยังปิดงานไม่ได้
เขาก็บอกว่าอ้าวพี่เลขเขาเขาเหมือนกับว่าเขาบอกอีกคนนึงว่า
เขาโอนเงินให้พี่แล้วนะถ้าพี่ไม่ให้ของหรือว่าไม่ให้เงินทอนมา

ผมก็คือว่าความที่ผมกลัวโดนโดนแบนเพราะผมไม่อยากโดนแบน

ผมก็จะต้องจำใจให้ให้ทั้งค่าอาหารให้ทั้งอาหาร
แล้วก็เงินส่วนต่างที่ผมต้องให้โอ้โหพี่ ไม่อยากจะพูดเลย
น่าเห็นใจจริงนะคุณผู้ชมคุณสุชาดาก็สืบต่อนะคะ
สืบจนทราบว่าผู้หญิงที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยคือนางสาวชะลิตาอายุยี่สิบหกปีค่ะ
คุณสุชาดาของเราผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เลย
ไปถึงก่อนไม่เจอใครเจอแต่ประตูเหล็กเนี่ย
ล็อกกุญแจบ้านแน่นหนาเลยค่ะคุณผู้ชม
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบคุณชนะ
สอบถามชาวบ้านแถวนั้นแล้วกัน
ชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่านางสาวชะลิตาเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้จริงแหละ
แต่ช่วงหลังเขาไม่ค่อยอยู่เนื่องจากอะไรรู้ไหม
มีกลุ่มรายเดอร์พ่อค้าแม่ค้าที่เคยถูกเธอคนนั้น
นางสาวชะลิดาชักดาไปเนี่ยเขารวมตัวกันมาทวงเงินถึงที่หน้าบ้าน
ก็เลยไม่ยอมอยู่บ้านเลยทุกวันนี้ไม่รู้หายไปไหน
แล้วจากการสืบประวัติสาวรายนี้พบว่ามีประวัติช่อโกงหลายรายการ
แล้วมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยครับ
เป็นบุคคลอันตรายหลอกลวงโคตรโกงแล้วก็ยังยุ่งเกี่ยวยาเสพติดอีกนะคะ
ยังไงก็ตามนะถ้าหากว่าตอนนี้กลับตัวทันมามอบตัวหน่อยก็น่าจะทำให้
โทษหนักเป็นเบาหรือไม่รุนแรงไปกว่านี้
ช่วยกันหน่อยนะคะไม่รู้จะไปหลอกใครเขาอีกไหมนะ
เหมือนเรื่องนี้เหมือนกันคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้มีนักเรียนมสองคนหนึ่งที่เชียงดาว
จังหวัดเชียงใหม่เขาซื้อมือถือห้าพันบาท
ก็กะว่าซื้อมาเดี๋ยวเรามาเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าถูกแม่ค้าโกง
แล้วน้องเครียดจนกระทั่งเส้นเลือดในสมองแตก

มันไม่จบแค่นั้นที่ที่ราชบุรีก็มีอีกเคสหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อยากให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามัน โทรศัพท์มันก็จำเป็นด้วย
แล้วตังค์ตอนนี้มันก็หาค่อนข้างที่จะยากอะค่ะ
ก็เลยรู้สึกผิดมากเลยตอนนี้
อยากให้ เขาออกมารับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็อยากให้เขา มอบตัวแล้วก็รู้สึกผิดในเรื่องที่เขาทำค่ะ
คือ สำหรับหนูมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
โอ้โหน้ำตาของน้องเนี่ยคุณผู้ชมเป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่ถูกแม่ค้าโกง
คุณคิดดูแล้วกันนะน่าสงสารน้องเหลือเกิน
ทีมข่าวไทยรัฐได้รับเรื่องร้องเรียนมาแบบนี้นะคะ
ก็เลยเดินทางไปที่บ้านของผู้เสียหายอยู่ที่ตำบลบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ครับไปเจอกับนางสาวขออภัยค่ะนางดวงสุดายอดทรงตระกูล
แล้วก็เด็กหญิงอังสุมารินคงไทยหรือว่าน้องชะบาแก้ว
น้องชาบาแก้วเนี่ยไม่ธรรมดานะมีความสามารถเคยประกวด
ใช่แต่ว่าวันนี้เธอโดนหลอกเล่าให้ทีมข่าวฟังทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าเธอเนี่ยต้องใช้มือถือในการเรียนออนไลน์แล้วก็ติดต่องาน
แต่เครื่องเก่ามันเสียแล้วก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ นั่นไง
ไอจีที่เขารีวิวสินค้าแล้วก็เคลื่อนไหวหน้าเพจตลอด
คือเธอก็เช็คดีแล้วอะมันดูน่าเชื่อถือไง ค่ะ
แล้วเธอก็คุยกับแม่ค้าแม่ค้าใจดีลดราคาให้จากตอนแรก
ตั้งราคาไว้ที่หมื่นห้าเหลืออยู่หมื่นสี่ ลดพันหนึ่งอะ
แล้วจะจัดส่งให้ภายในสองชั่วโมงด้วยอืม
เธอก็เออเชื่อใจก็เลยสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินให้ในวันนั้นแหละครับ
มีหลักฐานการคุยอะไรเรียบร้อยอืม
น้องก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ก็เลยทักไปที่ไลน์ของแม่ค้าอีก
แปลว่ายังไงหลังจากนั้นคือติดต่อไม่ได้อีกเลย
คุณชนะเห็นท่าไม่ดีเนี่ยค่ะน้องชาบาแก้วก็เลยไปแจ้งความที่สพโพธาราม
แต่ตำรวจบอกอีกคุณคุณชนะบอกว่า

ต้องนำคดีไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอืม
น้องก็เลยแบบเอายังไงล่ะทีนี้อยากจะให้ช่วยเหลือกันหน่อยเออ
แม่เองก็ห่วงลูกไงเพราะจิตใจของเด็กก็ย่ำแย่แล้วนะคะ
เอาแต่โทษตัวเองที่นำเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวที่เก็บเอาไว้เนี่ยไปใช้

เขาจะไม่สดใสเพราะความรู้สึกเหมือนเขาโทษตัวเองตลอดเวลา
ว่าเขาทำความผิดเขาทำให้แม่ทุกข์ใจ
จริงแม่ไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจเลยแม่อยากให้เขาสดใส
อยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม
ก็อยากวิงวอนให้ท่านผู้ใหญ่ช่วยเมตตาตามคดีน้องให้ด้วยนะคะ

คุณแม่ก็กลัวว่าน้องจะคิดมากเหมือนน้องม๒
ใช่ค่ะเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึก
เราคนนอกนั่งดูข่าวนี้เรายังทุกข์ใจแทนเลย
แล้วคนเป็นแม่จะทุกข์ใจขนาดไหนกับลูกสาวที่รู้สึกผิดขนาดนี้

น้องชาบาแก้วบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
ช่วงนี้เงินก็หายากงานก็ไม่มี
คิดอยู่เสมอว่าเธอเลือกร้านที่น่าเชื่อถือแล้ว
เธอคิดว่าเธอเลือกถูกแล้วแต่สุดท้ายโดนหลอกแบบนี้

แล้วเธอก็ฝากถึงคนที่จะซื้อของออนไลน์นะคะว่า
ให้ตรวจสอบให้รอบครอบก่อนที่จะโอนเงิน
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะโดนหลอกเหมือนกับเธอและอีกหลายคนด้วย

นะคะก็เป็นเรื่องที่ย้ำเตือนกันในการซื้อของออนไลน์
ตรวจสอบให้ดีนะคะบางทีคิดว่าดีแล้วเราลองตรวจสอบให้ลึกไปกว่านี้อีก
เพราะว่าหลายคนเขาก็แนะนำนะครับว่าเวลาเราจะซื้อของออนไลน์สักที

แล้วก็ดูเรื่องของการแอคทีฟก็คือเพจของเขาเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหน

ก็นั่นน่ะสิบางทีมันก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาผิดกันไปตามกระบวนการกฎหมายสำหรับร้านค้าที่ทำไม่ถูกต้อง
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเธอเนี่ยพยายามทำแล้วจริงๆกับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์
เห็นขโมยต่อหน้าต่อตาแบบนี้กำลังจะขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของเธอ
เธอนะครับก็เลยกระโดดเข้าไปเพื่อล็อกคอคนร้ายครับ
เฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย พี่คะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะพี่ช่วยด้วยค่ะ

ช่วยด้วยค่ะ

คือผู้หญิงคนหนึ่งพยายามล็อกคอผู้ชายที่เป็นขโมย
เนี่ยมาขึ้นคล่อมแล้วขโมยต่อหน้าต่อตาเธอ
เออแล้วคนที่ถ่ายคลิปก็เป็นเพื่อนของผู้เสียหายก็ถ่ายเอาไว้ได้อะเออ
แล้วก็ตะโกนบอกขโมยขโมยค่ะ
แล้วเธอคนนี้ใจกล้าเหลือเกินนะ
ล็อกคอผู้ชายที่ขโมยรถเธอค่ะคุณ

แล้วจุดนี้ก็คือหน้าร้านสะดวกซื้อหน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ

เธอเนี่ยเสียบกุญแจ
พวงกุญแจรถของเธอเสียบคาไว้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะล่อตาล่อใจโจรแหละ
ครับเอาเนี่ยครับล้มลงไปแบบนั้น
ทุลักทุเลกันอยู่พักใหญ่แล้วครับ
ยื้อแย่งรถกันกับคนร้าย
สุดท้ายคนร้ายไม่ยอมกับเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาแบบแรงเยอะเนอะ
แต่ผู้หญิงเขาก็สู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ
สุดท้ายครับผู้ชายคนนั้นนะครับก็พยายามจะขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป
แล้วยังไงรู้ไหมตัวผู้หญิงเองเขาก็ดึงเอาไว้เลย

มีแขนแล้วก็ตรงนี้ค่ะแล้วก็ มีขา
แล้วก็มีบวมแถวนี้บวมหมดเลย
อันนี้ก็บวม

ที่หนูล้มแล้วก็ลากไปอะค่ะ อ้าวเนี่ยครับ
ได้แผลเต็มตัวเต็มขาเลยครับ ค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมเธอคือมีสติมาก
คือจังหวะที่เธอไปยื้อแย่งรถกับคนร้ายเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่เธอเนี่ยไปคว้าเอาหน้ากากของผู้ชายคนนี้หลุด
อืม เลยทำให้มีการบันทึกภาพใบหน้าเอาไว้ได้ชัดเจน แล้วก็เห็นเลยว่าเป็นคนในพื้นที่ ครับ
เคยเห็นในเฟซบุ๊คด้วยนะคุณชนะ แบบนี้น่าจะตามตัวได้นะ ค่ะ
เธอนะฮะนำหลักฐานทั้งหมดไปให้กับทางตำรวจและจนสุดท้ายครับ
ตำรวจสพวรินชำราบสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับก็คือนายโจหรือว่านายอดิเทพ
สมมาคูณอายุสามสิบปีเนี่ยฮะมันตรงกับที่ผู้เสียหายบอกเลยนะครับ
โดยจับได้ที่ห้องแถวแห่งหนึ่ง เขาใช้เป็นที่หลบซ่อนตัว
พร้อมกับรถจักรยายนของกลางที่ขโมยมานั่นแหละ ในโจเนี่ยสารภาพนะคะว่าขโมยรถมาจริง
อืมโดยจะใช้ไขควงที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะเป็นอุปกรณ์ในการขโมยอืม
และตรวจสอบประวัติในโจเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าเคยก่อเหตุลักษัพ
และติดคุกไปเมื่อสามปีก่อนด้วยนะอืม
อนาคตอยู่ไหนไม่รู้เลยเนี่ย
กลับเข้าไปอยู่ในคุกอีกแล้ว

สังคมก็พร้อมจะให้อภัย เติมมาทำแบบนี้มันก็ยากที่จะพูดเหมือนกัน ถ้าคุณกลับตัว อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็น
ชนชนรถของเจ้าของห้องเช่าไม่ได้ชนคันเดียว ชนสองคันเลยครับ ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไว้คันแรกมาแล้ว อย่างแรง
โอ้โห ชนเสร็จ ถอย ถอยไป ค่ะ
นึกว่าจะจบ เออยังไม่จบนะ ระยะยังไม่ได้ถอยอีกแล้ว
คันที่สอง ชนสองคันเลยครับ ไม่รู้ไปโกรธใครมา
โกรธเจ้าของห้องเช่าที่เป็นเจ้าของรถนั่นแหละครับคุณชิสาแต่
อะไรล่ะฮะที่ทำให้ต้องโกรธมากขนาดนี้
เหตุเกิดวันที่สิบเก้ากันยายนช่วงสี่ทุ่มกว่านะครับ
อย่างที่เห็นรถจอดอยู่ภายในซอยสวนผักซอยสิบห้าตลิ่งชัน
รถสองคันนั่นเลยไม่ต้องบอกแล้วนะว่ารถคันไหน

ชนเสร็จสองคันนี้นะค่ะหนำใจแล้วก็ขับหนีไปเลยครับ
ใช่ คืออารมณ์เสียอย่างที่คุณชนะบอกแล้วก็มาระบายอารมณ์กับเจ้าของบ้าน
อืมแล้วก็ทุบทำลายเจ้าของบ้านคือทำแบบเนี้ยได้มาสามปีอืม
แล้วจากนั้นเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่า ยังคงมีปัญหากันต่อเนื่อง
คือเรื่องของเรื่องนะครับเขาเนี่ยเช่ามาแล้วหลายปีอยู่
เช่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เขาใช้ในการทำมาหากินเปิดร้านเสริมสวย
คือมันมาเป็นช่วงช่วงสุดท้ายของการเช่าแล้ว
แต่มีเรื่องของเรื่องที่ว่าเขาไม่พอใจอะไรกันบางอย่างทีมข่าวของเราเนี่ยเลยลงพื้นที่ไปเลย
ไปตรวจสอบว่าทำไมถึงทำแบบนี้พยายามหาตัวคนก่อเหตุก็คือนางสาวสา
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแต่ร้านปิดไปแล้วนะ ติดไม่พบแล้วไม่พบ
ไปเจอกับรถที่เสียหายแต่เห็นรถคันนี้ไหมเขาว่ากันว่ารถ
คันนี้เป็นรถเจ้าปัญหาคือสอบถามชาวบ้านในพื้นที่
ก็เล่าว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังมากนะฮะ
เพราะว่ารถมันชนกันตัวลูกชายของชาวบ้านแถวนั้น
เลยออกมาดูเห็นรถของนางสาวสาเนี่ยแหละฮะ
เป็นช่างเสริมสวยอายุประมาณสามสิบกว่า

เปิดร้านเสริมสวยเนี่ยก็ขับรถไปพุ่งชนรถของเจ้าของบ้านเช่า
ซึ่งก็ได้รับความเสียหายไงซึ่งนางสาวสาแล้วก็เจ้าของบ้านเช่าเนี่ย
คนแถวนั้นบอกนะค่ะมีปากเสียงกันมาเพราะไอ้เรื่องรถสีแดงเนี่ยอ่า
เพราะว่านางสาวสานะฮะเปิดร้านเสริมสวยแล้วดันไปดูหมอดู
หมอดูเขาทักไงเรื่องรถสีแดงอะ เนี่ยทักบอกว่ารถสีแดงของเจ้าของบ้านเช่า
ที่จอดอยู่ข้างร้านเสริมสวยเนี่ยเป็นการากินี ให้ออกไป
ตัวนางสาวสาเลยไปบอกเจ้าของห้องเช่าว่าเอางี้เอารถออกได้ไหม
แต่ตัวเจ้าของ ห้องเช่าเขาบอกว่ารถของเขามันจอดอย่างนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
มันจะการากินีอะไรเราไม่เกี่ยวกัน เออก็ทะเลาะกันตรงเนี้ย
แหละว่านางสาวสาเนี่ยเป็นคนอารมณ์เกรี้ยวกราด
ไม่กี่วันก่อนที่จะขับรถมาพุ่งชนเนี่ยก็เคยทำลายทรัพย์สิน
ของเจ้าของบ้านที่เขาเปิดเป็นร้านขายกะหรี่ปั๊บมาแล้วอ่า
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะตอนที่ทุบตู้กระจกใส่กะหรี่ปั๊บเลยอะ
แล้วก็ทุ่มตู้ไปกลางถนนกระจกแตกกระจัดกระจายรถติดยาวเหยียดอะค่ะ
ยังตะโกนด่าจักรยานยนต์ที่ผ่านไปผ่านมา ด้วยการเรียกว่าแบบท้าทาย
เออสุดท้ายก็หลบหนีไปนะคะซึ่งตอนเนี้ยตู้ที่พังเสียหายก็ยังอยู่ที่ร้านอยู่เลย
มีกระชากผมด้วยอะค่ะแต่ว่าคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ช่วยกันห้ามเอาไว้ได้ทัน
ทีนี้คุณผู้ชมมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วย
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คือเขาบอกว่าเพิ่งติดใหม่ใหม่เลย
ก็คือมันมีเหตุการณ์ทะเลาะกันบ่อยแบบนี้ไงก็เลยต้องติดเอาไว้เป็นหลักฐาน
จนกระทั่งมาเห็นว่านางสาวสาเนี่ยขับรถพุ่งชนรถสองคันนั่นแหละค่ะ ใช่ครับ
จนมาถึงวันนี้นะครับยังไม่เห็นนางสาวสากลับมาที่ร้านเสริมสวยอีกเลย
อารมณ์ประมาณว่าทิ้งบอมแล้วไปเลยอะ
แล้วเขาบอกอีกนะชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครอยากยุ่งแล้ว
เพราะว่าช่วงหลังนางสาวสาเนี่ยอารมณ์ร้อนด่ากราดด่าไปทั่ว
แล้วคาดว่าน่าจะเครียดสะสมตั้งแต่ช่วงโควิดระบาด
ต้องปิดร้านแล้วอาจจะมีปัญหาส่วนตัวด้วย
เพราะมาเช่าเนี่ยก็สามปีแล้วนะนะโอ้โหแต่จริง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้ไปลองฟังเสียงหน่อยฮะ
เขาชอบไปนั่งดูหมอพอเขาไปดูหมอมาเสร็จ
หมอทักเขาว่ามันมีรถยนต์มันมีรถยนต์อยู่คันหนึ่งอะสีแดงอะ
ซึ่งจอดไว้อยู่ประมาณใกล้ๆประตูทางเข้าหลังบ้านเขาเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่ามันบังฮวงจุ้ยเขาไม่ดีนะให้เขาไปเอาออกได้ไหมว่าอย่างนี้
พอเขาไปดูหมอเสร็จกลับมาเขาก็มาคุยกับทางเจ้าของบ้านเช่าอะค่ะ
ทางเจ้าของบ้านเขาก็มีสิทธิ์ที่จะจอดตรงไหนไหม
ซึ่งเขาเคยจอดณตรงนั้นอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาก็ไม่ถอยที่จะไปจอดที่อื่นเขาก็ยังจอดที่เก่า
ด้วยความสะสมเข้ามานานเท่าที่เรามองดู
เขาก็คงจะเกิดความที่ว่ากดดันอะไรหลายอย่าง
จบจังหวะจบจังหวะกับว่า สัญญาเช่าก็ใกล้ใกล้จะหลุดลงแล้ว
เขาก็เลย เอ่อเกิดบันดาลโทสะมั้งคะ
หมอดูเขาบอกว่า ไม่ ไอ คนทำผมเนี่ย
ไม่ถูกโฉลกกับรถสีแดง
รถสีแดงจอดข้างๆบ้านเขา
แล้วคุณก็เอาก้อนหินมาทุบ
แล้วก็ไปโรงพักลงอะไรกัน
วันวันที่เกิดเหตุนั้นแกเอาไอ้ก้อนหินไปทุบรถ รถสีแดง
รถสีแดงเสร็จทีนี้แกก็ไปกระชากผม กระชากผม

เสร็จแล้วทีนี้เอาไปมาก็ มันสงสัยมันจะเข้าไปในร้านแล้วก็เนี่ย
ปัดตู้ ปัดตู้เขาโยนไปหมด คนมองกันสองข้างนี่
เลย ก็คือมาก็เลยขับรถมาชนในวันเดียวกัน
คืนหนึ่งรู้สึกจะเครียดสะสมอะไรก็ไม่รู้เนาะผู้หญิง
อ้าวเนี่ยครับก่อเหตุเอาไว้แบบนี้ครับ
คือเครียดจะเข้าใจได้แต่แบบนี้ไม่ดีหรอกครับ
สุดท้ายจะเครียดหนักกว่าเดิมเพราะสุดท้ายก็ต้องมาชดเชยให้เขา
จริงจริงชดใช้ให้เขาอีก ถูกค่ะตอนนี้ก็
ไปถามหาว่าเธอเป็นใครอยู่ไหนนะคะก็ยังตามตัวไม่เจอ
อนะคะรู้แต่ว่าเป็นสาวชาวจังหวัดสะแก้ว
อืมก็เดี๋ยวรอดูนะคะการติดตามว่าเธออยู่ที่ไหนอย่างไร
ไปที่จังหวัดลำปางนะคะนักเรียนชั้นมหกทะเลาะกับเพื่อน
แล้วเธอก็ตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำเลยค่ะ
กะฆ่าตัวตายแล้วรอดหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้
วินาทีนี้คุณผู้ชมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งพลเมืองดี
ไปช่วยกันนำตัวหญิงสาวคนนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำวัง
ที่อยู่บริเวณข้างสะพานช้างเผือก
ฝั่งข้างตำรวจภูทรลำปางเนี่ยนะคะเพราะว่าอะไร
ทะเลาะกับเพื่อนแล้วกระโดดลงน้ำไปเลยคุณชนะ
ครับเนี่ยฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อตอนสักสองทุ่มครึ่งของเมื่อวานเนี่ย
กลุ่มเพื่อนของหญิงสาวรายเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
ก็เล่าว่าเพื่อนคนดังกล่าวเนี่ยอายุประมาณสิบเจ็ด
กำลังเรียนอยู่ชั้นมหกที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เป็นชาวตำบลลำปางหลวงอำเภอกเกาะคานะครับ
บอกว่าน้องคนนี้เนี่ยมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว
ก็เลยนัดเพื่อนมาคุยกันก็คงจะคุยอะไรกันไม่ถูกคอมั้งคะ
เลยทะเลาะกันเธอคนนี้ตัดสินใจกระโดดลงไปที่แม่น้ำเลยค่ะ
เพื่อนตกอกตกใจก็เลยตะโกนเรียกคนให้มาช่วย
เอายังดีนะครับแถวนั้นมีหน่วยกู้ภัยแล้วก็มีพลเมืองดี
ซึ่งเป็นชายอายุประมาณหกสิบกว่าปีอายุหกสิบกว่าลงไปช่วยอะครับ
ยังโชคดีจริงช่วยขึ้นมาได้นะครับ
พอพาขึ้นมาโอ้โหเสียใจเลยฮะยืนร้องไห้นะ
แล้วแม่น้ำตรงนั้นมันลึกประมาณสักแปดสิบเซนติเมตร
และห่างจากฝั่งประมาณสักสิบเมตรได้ครับ
คุณลุงที่ช่วยเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเดินลึกไปอีกนิดนึงเนี่ย
จะกลายเป็นจุดที่ลึกที่สุดอาจจะไม่รอดปลอดภัยแบบนี้
ยังไงค่อยคุยกันปลอบใจกันไปนะคะ
เขาว่ากันว่าเด็กเนี่ยคู่กันกับน้ำ

ลงไปเลยเหรอคะ โอ้นี่นี่ทิ้งตัว

ลูกหนูจะทิ้งลงไปแบบนี้ไม่ได้ขึ้นมา
แล้วดูแม่ดิโอ้ลูกเอ้ย

ยังรอพอออกมาเจอน้ำเท่านั้นแหละโอ้มันทิ้งตัว
ลงไปแช่เลยดูมีความสุขค่ะ

โอ้เด็กกับน้ำเนอะ แต่มันแปลกอย่างหนึ่งเวลาบอกให้อาบน้ำทำไมไม่ชอบล่ะ เออมันมันขัดกันน่ะ เออมันของคู่กัน นั่นน่ะสิ
ไม่ชอบอาบน้ำแต่โตมาเดี๋ยวชอบเอง เหมือนคุณน่ะเหรอ
เราไม่ชอบที่จะให้ร่างกายเราสกปรก เอะอะเดี๋ยวอาบน้ำเชื่อดิ อ๋อเป็นคนรักความสะอาด อะดีดีดีอะยังไงก็แล้วแต่ น้องคนนี้ อีกวันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเสื้อคนละ สีเนี่ย โอ้ แล้วดูไม่รู้ เจอเอาเป็นโอ้โหว่ายน้ำ คือเวลาน้ำท่วมเนี่ยหลายคนรู้สึกเป็นกังวลใช่ไหมรู้สึกไม่ชอบแต่น้องคนนี้บอกขอให้น้ำท่วมเถอะ เออ
แต่จริงเป็นอย่างนี้จริงหลายพื้นที่หลายชุมชนที่เจอปัญหาน้ำท่วมผู้ใหญ่อย่าเครียด

มันเป็นอย่างนั้นนะตามวัยจริงยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะลูกนะขึ้นมาก็อาบน้ำอาบท่า
คนชอบเล่นน้ำก็ชอบไปคนชอบเต้นสิคะคุณชนะ
เต้นแบบนี้ไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ
โอ้โห ทั้งคนขายคนเต้น ต้องเต้นอย่างนี้
ยังไงยังไง ก็คือคนเต้นก็เต้นเต็มที่ไป
คนถ่ายก็ต้องมีอารมณ์สนุกเต้นตามไปด้วยเอาจริง
ภาพมันออกมามันจะได้ดูมีอารมณ์
เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำนะ ว่า
ช่างภาพในสตูดิโอของเรา ทุกครั้งที่ถ่ายรายการคู่กัดสะบัดข่าว
มีซีนเต้นเมื่อไหร่เต้นตามครับ
กรุณาเต้นตามนะครับ ค่ะแล้วลองดูลองดู
ถ้ามีจังหวะมาเมื่อไหร่โยกไปด้วยกันใช่
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะไปติดตามความน่ารักของน้องเมย่า
แล้วสบายใจแล้ววันนี้ เออ เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปนะบอกเลยว่านี่คือที่สุดที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ จริงๆดูสิครับเนี่ยฮะเราให้ดูแค่บางช่วงบางตอนก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามคำตอบในช่วงหน้าเอาละเดี๋ยวมา อุ้ย

ชัดในคู่กัดสะบัดข่าว อยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าภรรยาเป็นสิ่งมีชีวิตที่บางครั้งบางคราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้

คือบางครั้งก็มาดีบางทีก็มาร้ายแบบนี้ครับ
แบบนี้เขาเรียกมาดีหรือมาร้าย โอ้ยยังจะถาม
มาข้างหลังแบบปั้งอย่างเงี้ย นี้ลากันไปด้วยภาพของเจ้าแมวตัวนี้ที่ตกใจสุดขีดค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป